นี้คือมันมีข่าวเมาส์ข่าวลือกันมาเยอะ
ใครกันหนอดาราสาวสวย
มีไฮโซเจ้าของโรงแรมตามจีบ
ไม่ต้องเดาให้นานไม่ต้องรอหัวหน้าห้องนี่
รูปขึ้นมาปุ๊บเฉลยเลยเหรอ
น้องกรีนอัศดาพรคนโสดคนสวยของเรา
คุณผู้ชมวันก่อนกลางวงสัมภาษณ์พี่นักข่าวเลย
ยอมรับสื่อหนูนี่แหละค่ะ
คือเพิ่งไปทานข้าวกับเจ้าของโรงแรมตามที่เขาลือกันมา
อ้าจีนทำไมเฉลยง่ายจัง
คืองานนี้จะเรียกว่าโป๊ะแตกก็ไม่ได้คุณผู้ชม
เพราะว่ากรีนเขาตอบซื่อตามภาษาสาวโสด
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นความลับอะไร
ยืนยันว่าเออพูดคุยกันค่ะแต่ว่ายังไม่ใช่แฟนนะ
ส่วนอดีตหวานใจธันวาสุริยจักรล่ะ
เห็นวันก่อนมีลงรูปกันยังไงกันกลับมาคืนดีกันแล้วเหรอ
กรีนบอกว่าเป็นเพื่อนกัน

รวมไปถึงอุ๊ยอันยองเซโยป้า
หนุ่มเกาหลีมาคอย take care อีกอุ้ย

แล้วก็เออมีเพื่อนใหม่เป็นนุ่มเกาหลีแค่นั้นเอง
ก็เลยพากันถ่ายรูปแอคติ้งขำตรงแม่น้ำฮันอะไรอย่างนี้
กรีนก็ชี้ชัดฟันทงไปว่าโอป้าคนนี้เป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นค่ะ
สรุปเลยตอนนี้กาดอกจันทร์ตัวโตนะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงแรมนะคะ
หรือว่าจะเป็นธันวาสุริยจักรนะคะ
หรือจะเป็นนุ่มโอป้าเกาหลีนะคะ
ยังไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้กรีนยังโสดค่ะ มูฟออนเร็วใช่ผม
ไม่คือมันแบบว่ามันก็มีที่แบบว่าทำอาชีพนี้
อาชีพนี้ก็มีแต่ว่านานมาแล้ว
เป็นเพื่อนกันถามว่าวันนี้กลับมาคุยกันไหม
มันไม่เชิงคุยค่ะแต่เป็นเหมือนว่านัดกันไปกินข้าวอะไรอย่างนี้
เหมือนแบบกินได้มีโอกาสไปที่สถานที่ของเขา

เพราะว่าหลังจากนี้คือน้องกรีนโสดมาสักระยะแล้ว
แล้วทีนี้วัยเราเนี่ยมันก็ควรจะมีครอบครัวอะไรแล้ว
กรีนก็เคลียร์กันไปเรื่องนี้ไม่ต้องใช้เวลาค่ะคุณพี่

เอาอีกคนนึงไปงานเดียวกันแหละ
น้องไบร์ทนรพัฒน์นี่ก็ล้อหล่อเหลือเกิน
ืดอกรับแมนเลยว่ากำลังดูใจกับสาวโบกี้
แต่ยังไม่ถึงขั้นว่าเรียกเป็นแฟนกันนี่นะ
โบกี้นะความสัมพันธ์ตอนนี้แฮปปี้ดีแล้ว
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะว่าน้องมิ้นเนี่ย
น้องมิ้นคนสวยแฟนเก่าเขาก็สวยเหมือนกันนะ

เพิ่งเลิกลากันไปแล้วเอาทำไมต่างคนต่างเปิดตัว
ไบร์ทเนี่ยก็บอกเองว่าน้องมิ้นท์เนี่ยเขาก็มูฟออนไปมีแฟนใหม่แล้วเหมือนกันพี่
ไม่ต้องไปห่วงเขานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ
ไบร์ทกับน้องมิ้นเนี่ยเห็นว่าจบกันด้วยดี
เลิกลากันไปก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็เร็วนี้
เขาจะมีทริปที่ไบร์ทกับน้องมิ้นเนี่ยจะไปเที่ยวด้วยกันนะ
เลิกลากันไปแล้วแต่จะไปเที่ยวด้วยกันแต่ไม่ได้ไปสองคนนะสบายใจได้
มีเพื่อนเยอะคือเป็นทริปใหญ่ที่จองกันไว้ล่วงหน้าตั้งนานแล้ว
มันแคนเซิลไม่ได้ แล้วอย่างนี้แฟนใหม่ของทั้งคู่
จะว่ายังไงใจมันจะบางหรือเปล่าไปฟังค่ะ
Move on เร็วใช่ผม move on เร็ว move on เร็วครับ
ไม่ใช่ผมคนเดียวน้องแฟนเก่าเราก็มูออนเร็วเหมือนกัน
อย่าไปแคร์มากอะไรอย่างนี้มันก็แค่คำพูดของไอ้หน้าไหนก็ไม่รู้
มาพูดร้ายใส่เราอย่าเก็บมาคิดอะไรอย่างนี้
ถ้าเก็บมาคิดแคร์คนทั้งโลกเราก็เป็นบ้าพอดี
ความจริงผมกับโบกี้รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้ว
คนเดียวไหมเหรอก็ตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกับคนอื่น

แต่พอเราไปเที่ยวมาเราก็รู้สึกว่าเขาโอเคกว่าที่คิดนะอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวก็มีทริปไปเที่ยวด้วยกันด้วยกับคนเก่า

เขาก็ไปด้วยซื้อตัวไปแล้วก็ไปด้วยกันได้